ในอนาคตคนไทยอาจจะไม่ต้องพกเงินสดอีกต่อไปนะครับ
หรือว่าการรับจ่ายแล้วก็โอนเงินแบบใหม่
ที่ไม่ต้องใช้เลขบัญชีธนาคาร
แน่นอนนะครับว่าการทำธุรกรรมผ่านทางอิเล็กทรอนิกส

จะมีการแถลงปรับโครงสร้างค่าธรรมเนียมธนาคารใหม่ทั้งระบบ

เพราะในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้
กระทรวงการคลังจะเปิดให้ประชาชนทั้งประเทศ
หนึ่งในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
สำหรับทำธุรกรรมแบบไม่ต้องใช้บัญชีธนาคาร

แต่เบื้องต้นเพื่อความสะดวกและทำธุรกรรมได้ง่าย
อาจจะใช้บัตรประชาชนไปก่อน
สามารถใช้รับเงินสวัสดิการจากรัฐบาล
หรือเงินคืนภาษีจากกรมสัมภากร
จากเดิมที่เคยจ่ายคืนเป็นเช็คขีดคร่อมทางไปรษณีย์เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เกษตรกรสามารถรับเงินช่วยเหลือกรณีประสบภัยพิบัติ หรือผลผลิตตกต่ำ ผ่าน แอนนี่ ไอ ดี
เข้าบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนไว้

ก็สามารถรับเบี้ยยังชีพเข้าได้ทันที
โดยไม่ต้องลงทะเบียนหรือส่งเอกสารให้ยุ่งยาก
เช่นเดียวกับเบี้ยหวัดบำนาน

ก็จะโอนผ่านระบบนี้ด้วย
ธนาคารหลายแห่งก็เตรียมความพร้อม

ประกาศปรับโครงสร้างค่าธรรมเนียม
การทำธุรกรรมทางการเงินของธนาคาร

การเปลี่ยนไปทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์

มนุษย์เงินเดือนหลายคนต้องจ่าย
เริ่มจากการชำระค่าใช้จ่ายบัตรเครดิต
หลายคนไม่สะดวกชำระที่สาขาธนาคารเจ้าของบัตร

และชำระค่าใช้จ่ายบัตรเครดิต

ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน

เป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท

เพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ
ระบุว่า ปัจจุบันโครงสร้าง

โดยเฉพาะค่าธรรมเนียมการบริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์

ที่รัฐบาลจะผลักดันให้เกิดขึ้น

ต้องการให้มีการใช้การชำระเงิน

แต่ว่าควรจะคำนึงถึงเรื่องของโครงสร้างค่าธรรมเนียมด้วยว่า
อิเล็กทรอนิกส์ควรจะลดลงไปมากกว่านี้เยอะ และ

การใช้เช็คก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้

นายสมชัยระบุว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมา
ธนาคารต่างยังไม่ได้ปรับโครงสร้างค่าธรรมเนียมให้สมดุล

จะต้องพิจารณาปรับโครงสร้างค่าธรรมเนียม
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน